เกียร์กระปุกมันเกิดมาพร้อมกับยานยนต์ทุกชนิด
รถพวกเนี้ยอยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่ชิคๆ cool ๆที่เขาไปกัน

ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่าเนื่องจากการใช้งานการเดินทางความสะดวกสบายต่างๆเกียร์ออโต้เข้ามากลืนทุกอย่างกับการขับขี่กับการใช้รถยนต์ อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของคน
รถเก่านะครับว่าอยากมาเล่นรถเก่าแต่ว่ายังไม่รู้จักกับเกียร์กระปุก ยังไม่รู้จักกับเกียร์ธรรมดา ว่ามันใช้งานยังไง
เอาตัวนี้มาให้ดูกัน ตัวนี้ก็คือตัว Mitsubishi Pajero Gen วัน ซึ่งมีฉายาในวงการยุค เก้าสิบ เขาเรียกกันว่าปลาเหลี่ยม โด่งดังมาจากยุคแรลลี่ปารีสดาก้าที่ไปวิ่งทะเลทรายที่ไปวิ่งแรลลี่นะครับ
ซึ่งตัวนี้ก็ได้ไปชนะไปร่วมแข่งขันมานะครับผม

กับการเดินทางไปแคมปิ้ง การเดินทางไปคาราวาน

รถพวกเนี้ยอยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่ชิคชิค cool cool ที่เขาไปกัน
ซึ่งเทรนด์ยุค เก้าสิบ น่ะมันกำลังมา
วันเนี้ยเดี๋ยวจะพามารู้จักกับเกียร์กระปุกกับเจ้าตัวนี้กัน
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงละไปดูกันเลยดีกว่าว่า
ไอ้หน้าตาของเกียร์กระปุกอะมันประกอบด้วยอะไร
แล้วฟังก์ชันการใช้งานมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ

มาทำความรู้จักกับเจ้าเกียร์กระปุกกัน

ให้ดูบริเวณ แป้นเหยียบหรือว่าขาต่างๆนะครับ
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ

ก็คือขาคันเร่งกับขาเบรกเท่านั้นเองนะครับ

สิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็คือขาคลัตช์นี่นะครับ

เราจำเป็นต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับ

แต่สิ่งที่เพิ่มมาของเกียร์กระปุกก็คือขาคลัตช์
เกียร์เนี่ยก็จะไล่ลำดับ
บางคันมี สี่ เกียร์ บางคันมี ห้า เกียร์ บางคันมี หก เกียร์

ก็จะมีอีกเกียร์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือเกียร์ถอย นะครับ
ดูอย่างตัวอย่างนะครับที่เห็นจากหัวเกียร์
อันนี้คือเกียร์ว่าง เกียร์ว่างคืออะไร
สตาร์ทรถแล้วเนี่ยรถก็จะไม่เคลื่อนที่
รถจะเคลื่อนที่ต่อเมื่อเราไปที่เข้าเกียร์ใดเกียร์หนึ่ง

การที่จะเข้าเกียร์หนึ่งไม่ใช่ว่าเรามาเข้าอย่างนี้ได้เลยไม่ได้นะครับ
เข้าไม่ได้นะครับเราต้องเหยียบคลัตช์ก่อน
ดูนะครับ เหยียบคลัตช์ด้วยขาซ้ายนะครับ
เหยียบลงไปปั๊บเสร็จเข้าเกียร์หนึ่ง
แล้วรถจะเคลื่อนตัวต่อเมื่ออะไรรู้ไหมครับ

พอเราปล่อยคลัตช์แล้วเราเติมคันเร่งป๊าบรถก็จะเคลื่อนที่ไป
เคลื่อนที่ในระยะหนึ่งพอรอบมันถึงจุด
มันก็จะตื้อเราก็ต้องทำการเปลี่ยนเกียร์

ความแตกต่างของเกียร์มันคืออะไรรู้ไหมครับ

มันคือเกียร์ที่มีความแรงแต่ไม่เร็ว
ยิ่งเกียร์สูงขึ้นเท่าไหร่ ความแรงจะน้อยลง
แต่ความเร็วจะมากขึ้นและเพิ่มขึ้น

เหมือนกันนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยเหยียบ
แล้วดึงเข้าหาตามตำแหน่งแล้วดึงลง

สิ่งสำคัญหนึ่งที่ เราจะบอกว่า

เกียร์ออโต้คือเกียร์ออโต้เนี่ยเราเข้าเกียร์ D เลย
ปักแล้วเราก็เหยียบคันเร่งใช้ขาเดียว
อันนี้จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ นะครับ

ก็ใช้แค่ขาเดียว แต่ถ้าเป็นเป็นเกียร์กระปุกแล้วอะ
ความสัมพันธ์ของการใช้ขาสองข้างต้องเป็นไปด้วยกัน

พวกนี้คือลักษณะของรถออฟโรดหรือ โฟร์ wheel

เราไปลุยที่ที่มีความชัน

ความแรงของรถอาจจะตะกุยไปไม่ได้

ก็คือการหมุนสี่ล้อแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยความเร็วอาจจะไม่เยอะ
แต่ว่าเราจะสามารถผ่านเส้นทางนั้นไปได้ นี่คือประโยชน์ ของเกียร์ที่มีลักษณะ
เป็นด้ามสั้นๆแบบนี้ที่เขาเรียกว่าเกียร์โฟร์นะครับ อะโอเค
เดี๋ยวเรามาลองกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำแบบเฉินหลงให้ดู
อันนี้ลองนะ อันนี้ลองนะ เฉินหลงหรือวินดีเซลหรือไบรอันโอคอนเนอร์ดูนะครับ
สองป๊าดสามป๊าดสี่ป๊าดห้าป๊าดป๊าดเสร็จอุ้ยตำรวจมาปั๊บถอยหลัง
โอ้โหเนี่ยโคตรมันคุณผู้ชมเนี่ยนี่คือความสนุกของเกียร์กระปุก
ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม
อะนี่ครับเราจะมาสอนการวางตำแหน่งขานะครับในการขับรถเกียร์กระปุกนะครับ
สิ่งสำคัญเลยขาขวานะครับ ดูขาผมดีๆนะครับ
ผมจะใช้ส้นเท้านะครับ ปักอยู่กึ่งกลางของเบรกนะครับ
ให้อยู่บริเวณนี้ แล้วการเหยียบคันเร่งใช้วิธีการแบบนี้นะครับ
เห็นไหมครับ เห็นความเร็วไหมครับ เนี่ยเราจะสามารถสลับได้เร็ว
เหยียบคันเร่งปั๊บแตะเบรกเหยียบคันเร่งปั๊บแตะเบรก
ถ้าเรามาใช้แบบนี้ ปึ๊บการที่เราไปเบรกทีนึงเห็นไหมครับ
เนี่ยขาเราจะไม่ถนัดแล้ว เห็นไหมครับ แล้วส่วนคลัตช์นะครับ
อ่านี่ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ เหยียบคลัตช์ปึ๊บ ปึ๊บเข้าเกียร์ปั๊บเหยียบคันเร่ง
ปล่อยฟืดเกียร์หนึ่ง ปึ๊บเกียร์สองปึ๊บปึ๊บนี่ครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้
แล้วอีกทริคหนึ่งที่ทุกคนมักจะเกิดคำถามกับการขับรถเกียร์กระปุก
คืออะไรรู้ไหมครับ คือเรื่องของการแตะเบรก
ถ้าสมมุติว่าเราขับเคลื่อนไม่ว่าจะเกียร์อะไรก็แล้วแต่
เราจะชะลอเบรกถ้ายังอยู่ด้วยความเร็วประมาณสัก สาม สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย
การแตะเบรกบางครั้งกับการชะลอความเร็วเราไม่จำเป็นต้องเหยียบคลัตช์นะครับ
เพราะรถยังเคลื่อนตัวอยู่ การเหยียบอย่างเงี้ย เหยียบเบรกแบบนี้
รถไม่ดับนะครับ สามารถทำได้โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์
แต่ถ้าสมมุติเราจะชะลอความเร็วแล้วความเร็วต่ำลงเรื่อย
ถ้าเราทำแบบนี้จนรถมันหยุดรถมันจะดับเองเลย
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ฟังก่อนนะครับ
เราจะทำได้ในกรณีรถมีความเร็วเท่านั้น เราถึงจะทำแบบนี้ได้
แต่ถ้าสมมุติเราจะจอดไม่ใช่ว่าจะจอดปั๊บเสร็จต้องมาเหยียบคลัตช์เลย
ปึ๊บอะเพื่อให้เครื่องมันฟรีเสร็จปั๊บเราค่อยมาเหยียบเบรก
อย่างนี้เขาบอกว่ามันผิดวิธีการที่ถูกวิธีคือ
สมมุติเราเหยียบคันเร่งไปแล้วปุ๊บถ้าเราจะชะลอความเร็วจนถึงขั้นจอด
ให้เราแตะเบรกก่อน แตะเบรกปุ๊บเสร็จปั๊บเสร็จอ่า
ความเร็วลดลงแล้วปั๊บ แล้วเหยียบคลัตช์ถึงค่อยเข้าเกียร์ว่าง
แล้วรถถึงจะจอด อย่างนี้คือความ smooth
แล้วความสามารถของเกียร์กระปุกทำอะไรได้อีก
สามารถปรับตำแหน่งของความเร็วรอบของรถได้ตามสภาวะ
เช่น การลงเนินสะพาน การลงเนินเขาที่เป็นทางชันทางลาดลงไป
ที่เขาบอกว่าต้องใช้เกียร์ต่ำถ้าเป็นเกียร์ออโต้เราก็ต้องปรับเกียร์ต่ำลงมา
แต่ถ้าเป็นเกียร์กระปุกเนี่ยสมมุติเราขับเกียร์ห้าอยู่ปื๊ดจะลงเนิน
เขาใช้เกียร์ต่ำอะลากลงมา สี่ ก่อนปึ๊บสามก่อนได้ปั๊บหรือมาสองปึ๊บเสร็จ
สามารถทำให้ชะลอความเร็วโดยที่เครื่องไม่ดับ แล้วโดยที่เราไม่ต้องใช้เบรกพร่ำเพรื่อ
เบรกมันจะไม่ไหม้บางคนนะครับไม่ได้ใช้เกียร์ช่วย แล้วใช้วิธีการขับลงเขาลงเนิน
เราเหยียบเบรกเลยเบรกมันก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆทำไมถึงได้กลิ่นไหม้
เพราะผ้าเบรกมันไหม้ไงครับ คุณกำลังเอาเบรกไปขัดมันไว้ตลอด
แต่ไม่ได้ใช้เกียร์ช่วย แต่ความสำคัญของเกียร์กระปุก
เราสามารถใช้เกียร์เดินช่วยได้นี่คือข้อสำคัญ นะครับของเกียร์กระปุก
แล้วก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งด้วย อีกอย่างนะครับสำหรับข้อควรระวัง
สำหรับเกียร์กระปุก คือถ้าเราจอดในกรณีพื้นราบ พื้นที่ราบนะ
โดยที่ไม่มีการไหลของรถเนี่ยอย่าพยายามคาเกียร์
มันจะเกิดปัญหาคือถ้าเมื่อเราขึ้นมาขับรถในครั้งต่อไปแล้วเราลืมอะ
แล้วเราบิดกุญแจสตาร์ทอะ รถมันจะพุ่งไปข้างหน้าเลย
นี่คือการเผลอเลอนะครับ สิ่งสำคัญคือ จอดรถทุกครั้งนะครับ กลับมาที่เกียร์ว่างนะครับ
ถ้ารถไหลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช้วิธีการดึงเบรกมือ นี่นะครับ ดึงเบรกมือขึ้น
หรือถ้ารถที่ไปจอดเอาง่ายๆในย่านชุมชนที่จอดรถห้างสรรพสินค้าหรือว่าอะไรที่ต้องมีการขยับ
ก็อย่าลืมนะครับ อย่าไปคาเกียร์ เพราะถ้าคาเกียร์รถมันจะเข็นไม่ได้ ให้เข้าเกียร์ว่างไว้ นะครับ
เพื่อที่จะให้คนที่เขาจะออก หรือว่าคนที่เขาจะเข้าแล้วรถเราไปขวางทางอยู่ เขาสามารถเข็นรถเราได้
อย่าคาเกียร์แล้วก็ดึงเบรกมือไว้ ให้ปล่อยทุกอย่างเป็นเกียร์ว่าง นี่ในกรณีพื้นราบนะครับ แล้วก็ไม่มีการไหลของรถ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำหรับ ข้อควรระวังสำหรับเกียร์กระปุก อย่า เล่นรถโดยที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ
เล่นโดยการเข้าเกียร์เล่นโดยไม่เหยียบคลัตช์ แบบเนี้ย โอกาสในการเสียมันมีนะครับผมโอกาสในการสึกหรอมันก็มีเพราะฉะนั้นดูแลรักษากันเรื่องแบบเนี้ยเกียร์กระปุกดูแลรักษาง่าย maintenance น้อย นะครับแล้วก็ใช้งบประมาณในการบำรุงรักษา น้อยกว่าเกียร์ออโต้เยอะ ความสนุกมันก็มากกว่ากัน

ริงๆนะครับเกียร์กระปุกของรถเก่าเสน่ห์ของเกียร์กระปุกได้รู้กันไปแล้วนะครับมีความสนุกสนานมีเสน่ห์มีความเร้าใจสามารถไปได้ทุกสภาวะอันนี้แหละครับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากนำเสนอให้กับทุกคนได้รู้จักกับเกียร์กระปุกกันติดตามรับชมนะครับกับพวกเรานะครับหมอโดมรถนิยมจากสำนักดรกาลาดและคลับรถคลับ
คนรักรถพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียกับไทยรัฐออนไลน์ รับรองว่ามีเรื่องราวสนุกๆ ดีๆ เกี่ยวกับคนรักรถมาฝากกันแน่นอนครับผม กับพวกเราครับขับรถขับของคนรักรถครับผม